แล้วก็ผ้าป่าสามัคคีที่วัดนครชุมที่จังหวัดราชบุรีนะคะ
โอ้โหงานนี้ควบม้าไปเลยนะคะควบม้าไปงานผ้าป่าสามัคคีเลย

เนี่ยค่ะก็ทำให้บรรยากาศคึกคักทีเดียวนะคะ
คุณบินบรรลือฤทธิ์ค่ะกู้ภัยใจพระขี่ม้าสีดำ
ร่วมกับดารานักแสดงแล้วก็ดาราตลกจำนวนหนึ่งนะคะ
นำขบวนผ้าป่าวัดใหญ่นครชุมไปตามถนนสายหลักในเขตเทศบาล
เมืองบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีโอ้โหเนี่ยนะคะแบบนี้เลย
ก็สร้างสีสันค่ะชาวบ้านพากันออกมายืนสองข้างทางทักทาย
แล้วก็ร่วมทำบุญกับขบวนผ้าป่าครั้งนี้ด้วย
สำหรับพิธีหล่อเทียนพรรษาและผ้าป่าสามัคคีวัดใหญ่นครชุมปีนี้
เขาจัดยิ่งใหญ่กว่าทุกปีที่ผ่านมาเลยค่ะ
คณะกรรมการวัดชาวบ้านร่วมกันอนุรักษ์
โดยการนำเอาม้า วัวรวมถึงเกวียนมาร่วมในขบวนแห่ด้วย
นี่แหละเป็นงานสะท้อนถึงวิถีชีวิตของชาวบ้านที่นี่
ซึ่งก็เป็นชาวไทยเชื้อสายรามัน ส่วนใหญ่ก็ยึดอาชีพ
ทำเกษตรกรรมแล้วก็เลี้ยงสัตว์เป็นหลักค่ะ
ชาวบ้านเองก็มีความผูกพันกับวัวกับม้าด้วยนะคะ
ขบวนเนี่ยก็ตกแต่งโอ้โหเอาเด็กมาด้วยนะสนุกกันใหญ่เลย
มีสีสันสดใสแล้วก็นำพุ่มผ้าป่าขึ้นไปบนเกวียนตกแต่ง
แล้วก็จัดแห่ไปอย่างยิ่งใหญ่ก่อนถึงวันเข้าพรรษาของทุกปี
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศที่เอามาฝากกัน
แต่เชื่อแน่ว่าตอนนี้ทุกภาคของประเทศไทยก็คงจะคึกคักไม่แพ้ภาพที่เห็นอยู่ตอนนี้เหมือนกัน
ดีจังเลยทุกอย่างมันกลับมาเพราะว่าช่วงสงกรานเราไม่ได้ไม่ได้มีบรรยากาศแบบนี้เนาะ
สงการที่ผ่านมาช่วงนั้นต้นปีเทศกาลอะไร